ทีนี้มาต่อกันที่เหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุที่ต้องบอกว่าเรามีคลิปภาพด้วย
เป็นคลิปหน้ารถที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วย
จังหวะที่หนุ่มคนนึงเขาขี่มอเตอร์ไซค
เฉียวชนกับรถมอเตอร์ไซค์อีกคัน
แล้วปรากฏว่าตัวเองเนี่ยกระเด็นออกไปผ่านทางเลนขวา
แล้วมีรถเก๋งคันหนึ่งค่ะขับมาเบรกไม่ทันดูดีกว่า
อืมคุณผู้ชมคะเห็นแล้วเนอะ
เราคงขออนุญาตไม่เปิดเพลย์ภาพซ้ำแล้วนะคะ
เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะสะเทือนใจค่ะ

แล้วเราก็เห็นใจตัวครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
แต่ว่าอยากจะเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเป็นอุทาหรณ์
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้
เหตุการณ์นี้นะมันเกิดอยู่บริเวณจุดกลับรถบ้านปากดง
แถวถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งศูนย์นะคะ

คือเป็นฝั่งขาเข้าเมืองอุดรธานีค่ะ
ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นถนนสี่ช่องจราจร
ในคลิปอย่างที่เห็นนี่นี่อันนี้นะ
คือตัวผู้ชายนะคะที่อยู่ฝั่งขวาเหมือนใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินดำนั่นแหละนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วปรากฏว่าไปเฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
ตัวผู้เสียชีวิตคือคุณบรรจงอัตสารอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
จังหวะในคลิปจะเห็นว่าเขาขี่มาดี
แล้วไปชนกับมอเตอร์ไซค์ของคุณป้าท่านหนึ่งชื่อนางนวลจันทร์โสระมักอายุ หกสิบหก ปีละ
มีหลานสาวเนี่ยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะคะ
ร่างของคุณบรรจงค่ะกระเด็นไปอยู่บริเวณเลนขวาจุดนี้
ซึ่งขับมาเบรกไม่ทันก็ชนแล้วก็ทับร่างของคุณบรรจง
เสียชีวิตคาที่อยู่ใต้ท้องรถเลย
ก็เลยไปสอบสวนค่ะคนขับรถเก่งคันนี้ก็คือคุณวิไลเดวิสนะคะ
โอ้เจ้าตัวเนี่ยบอกเลยตกใจมากอยู่ในอาการร้องไห้ตัวสั่นเทาเลยอะ
แล้วก็คือเธอบอกว่าหูเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคาตาเธอเลย
เธอนั่งเกาะขาย่าเธอเนี่ยร้องไห้อยู่แบบนี้
แล้วบอกว่าเธอพยายามจะหักหลบแล้วนะมันไม่ทันจริงค่ะ
ทีนี้มอเตอร์ไซคู่กรณีอีกคันที่เป็นคุณป้ามา

เจ้าตัวเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคะ
ก็ล่าสุดเนี่ยอาการปลอดภัยแล้ว
ทีนี้วันนี้วันนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือญาติค่ะมีญาติของตัวผู้เสียชีวิตนะคะ
ชื่อว่าคุณวสันวายโย
คุณวสันวายูเนี่ยไปติดต่อขอรับศพแทนแทนใคร
แทนภรรยาของผู้เสียชีวิตนั่นเองค่ะ
ก็คือแทนภรรยาของคุณบรรจง

ทำไมภรรยาถึงของของคุณบรรจงไม่มาเอง

หลานของภรรยาเขาบอกแบบนี้ว่า
เพราะว่าภรรยาหลังได้รู้ข่าวว่าคุณบรรจงเสียชีวิตช็อกเป็นลมไปเลยค่ะ
แล้วก็ยังมีลูกเล็กที่เพิ่งเกิดยังไม่ถึงปีเลย
คุณวสันบอกแบบนี้นะตัวหลานบอกว่า
ตัวผู้ตายเนี่ยจริงทำงานอยู่นะคะ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยจริงสามกิโลเองนะ
เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์บำบัดสถานพินิจที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
มีลูกเล็กอยู่เลยสุดท้ายมาถูกรถชนเสียชีวิตแบบนี้

โอ้โหเนี่ยไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่รักครอบครัวมาก
ทางด้านตำรวจสภห้วยหลวงค่ะก็บอกว่า

ก็คือกล้องหน้ารถของรถที่ขับมา
แล้วก็ชนและทับร่างของคุณบรรจงเนี่ยแหละค่ะ

พบว่ารถมอเตอร์ไซค์ของป้านวลจันทร์เนี่ย
ขี่ตัดหน้ารถคุณบรรจงผู้ตายจริง
แล้วมันเกิดการเฉียวชนกันล้มค่ะ
ทำให้ผู้ตายเนี่ยตกจากรถกลิ้งไปบนถนน
ก่อนจะถูกรถที่ตามมาทับร่างนั่นเอง
ตอนนี้ถามว่าแล้วยังไงแจ้งข้อหาใครบ้าง
ก็แจ้งข้อหาไปนะคะกับป้านวลจันทร์ละค่ะ
ก็แจ้งข้อหาคุณป้าว่าขับรถโดยประมาทนะคะ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ